และแขกรับเชิญในวันนี้ โอ้โห รู้สึกวันนี้สบายแน่นอนค่ะ การทำงานของเรานั้น เพราะว่าแขกรับเชิญเขาเนี่ยนะคะ เป็นอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ บี โอ วาย จำได้ไหมคะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเป็นพิธีกรสายฮาไปแล้ว นี่ไงที่บอกว่าวันนี้สบาย แต่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร เดี๋ยวเราเข้าไปหาเขาข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ
เฮียเส้นเล็กต้มยำชาม หนึ่ง เร็วๆค่ะรีบ ได้ครับ
เฮียเร็วเร็วมาแล้วครับเส้นเล็กต้มยำมาแล้วครับ

เขียบล่ะ อุ้ย อุ้ย
ช่วยช่วยหันมองหน่อย เฮ้ย นี่น่าคุ้นๆ อ้าวเฮีย

โทษนะครับ อันนี้ ใช่ที่เป็นดาราหรือเปล่า? คะ

นี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้
เลโอ เย้
คุณผู้ชมค่ะเรามาหาเขาถึงที่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเขา

วันนี้ต้องมาทำภารกิจต่าง

คุณจะสามารถแบบเออออกไปหาวัตถุดิบกับเราแบบลุย
ไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่าคะ ลุยได้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่คุณจะไปทำภารกิจต่างๆ ในวันเนี้ยที่จะไปลำบากอะเรามี สบายมากครับผม ลุยได้อยู่แล้ว
ช่วยมาให้ ไปเลยไหมล่ะไป ทำแบบลำบาก ลำบากนี่แหละ เอาตัวช่วยไหม อะตัวช่วยของเรานะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้เขาดูเลยดีกว่าว่าวันนี้เขาจะถอดรหัสสำเร็จหรือเปล่าค่ะ ผมไม่ต้องการตัวช่วย อามีให้ด้วย เอาตัวช่วยอะไร เอาก็ได้ นั่งไงนั่งไง แล้วไหนตัวช่วยผมล่ะ อ๋ออยู่ในนี้ อืมอืมตัวช่วยอยู่ในนี้ ใช่แต่ก่อนอื่น ก่อนที่คุณอาจจะเปิดกล่องนี้ได้
มันมีรหัสมีตัวเลขอยู่เห็นไหม
คุณต้องถอดรหัสออกมาจากคำพูดเหล่านี้

อ่านไม่จบผมรู้คำตอบแล้ว โอ้ยอะอ่านออกเสียงดัง เลโอควงคู่ชาชา
หนีลมหนาวสวีทหวานที่เกาะล้าน พร้อมโชว์ซิกแพคอวดหุ่นล่ำ เออ เออ

เก้งกวางชะนี น้ำลายหกกันทั้งประเทศ โอเค เลโอควงคู่ชาชาสอง ซิกแพคหกสองหกน้ำลายหกก็ บอกมาสามตัวเลข อะ
องหกหก หนึ่งสอง สาม เฮ้ย มาเปิดเลย นี่ คุณได้ตัวช่วยเป็นเชือกคาวบอย หนึ่งสอง สาม เนี่ย
แล้วก็ตัวช่วยเป็น เป็นเครื่องเจาะดินเปล่า

ชุมชนห้วยหมอนทองจังหวัดนครปฐม
ปกติแล้วผมจะไปสักการะพระปฐมดีเจอยู่ที่นั่น
เรากล้าเล่นด้วยเหรอมุกอย่างเงี้ย

ผู้หญิงขับให้ด้วยวันนี้สบายแล้ว

คุณค่ะระหว่างทางที่เราเดินทางไปพูดคุยกันหน่อยคุณ
จริงแล้วคุณเนี่ยเข้าวงการครั้งแรกเลยจากการเป็นนักร้องใช่ไหม
จริงก็ถ่ายโฆษณาถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างนี้มาก่อน
พอเข้ามาที่แกรมมี่ก็เลยก็เลยถึงเป็นนักร้อง
เบียร์ไวน์ แต่ทีนี้เนี่ยคุณอยู่ในวงการมานานเนี่ย
เราก็เห็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่คุณมานาน นั่นก็คือความรักที่คู่ของคุณก็คือคุณชาชารามนรงค์ เป็นสิบปีแล้วใช่ปะ คู่คุณเลยฮะ ครับ เอ่อกำลัง

ตั้งแต่ผมก็ประมาณเนี่ยประมาณสิบเก้าแล้วเขา ก็ประมาณสิบ เจ็ดอืม เฮ้ยนานมาก นานมากจริงๆอะ

ที่ร้านของพี่อะไรอะพอซื้อเสร็จ
แลกพินกันเป็นคนแรกอะไรเงี้ย อุ้ยพินแรกของเพื่อน แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยหวานๆกันมาจนสิบปีน่ารักมากๆ
ทีนี้มาเรื่องส่วนตัวของคุณบ้างมีร้านอาหารมีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ย
คุณทำอาหารเป็นหรือเปล่าคุณเข้าครัวเองหรือเปล่าเลโอ
ไม่เป็นคือเป็นนิดหน่อยอะข้าวผัด
อะไรอย่างเงี้ยกะเพราเอ่อสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย อะไรง่ายๆเลย
แต่ฟังดูแบบนี้ดูจะมีอนาคตอยู่คุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย
จะได้ทำอาหารแน่นอน เออ แม้จะเป็นเจ้าของร้านอาหาร
แต่ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าครัวบ่อยนัก แบบนี้ต้องลุ้นกันละครับ
ว่าในภารกิจสุดท้ายคุณเลโอของเรา
จะเป็นแขกรับเชิญอีกคนที่ต้องถูกทิ้งไว้กลางทางอีกหรือเปล่า
มาเอาใจช่วยหนุ่มสายหาคนนี้กันต่อช่วงหน้าครับ